ไปดูความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ทริสตองโดครับก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อให้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กลับมาติดทีมชาติชุดนี้
แล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไท
ในการแข่งขันเอเชียนคลับด้วยฮะ
ความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะทีมชาติไทยที่จะ
ลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคลับสองพันสิบเก้าที่สหรัฐอารับเอมิเรต
ระหว่างวันที่ห้ามกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
หนึ่งในนักเตะที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ทริสตองโดก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าการกลับมาติดทีมชาติครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
เพราะที่ผ่านมานั้นไม่มีรายชื่อในทีมชาติมาระยะหนึ่ง
ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับที่จะกลับมาติดทีมชาติให้ได้อีกครั้ง
แล้วนอกจากนี้ทริสตองโดเองก็เผยถึงเส้นทางในรอบแรกนะครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นงานหนักทุกนัดสำหรับทีมชาติไทย
แต่ก็ไม่มีความกดดันแต่อย่างใดและพร้อมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ตามที่โค้ชนั้นมอบหมายครับ

นัดที่สามนะครับพบกับ ยู เอ อี เจ้าภาพในวันที่ สิบสี่ มกราคมก็รายการนี้แข่งขันตั้งแต่ในช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับ